แต่ว่าชาวบ้านหมู่บ้านนี้บอกว่าถ้าเจออย่างพวกเขาอะ
ผีนี่เรื่องเล็กไม่ได้น่ากลัวเลยเพราะสิ่งที่เขาเจอ น่ากลัวกว่าผีเยอะ ครับ
งูเห่าเหรอ ผมมาเป็นกองทัพเลยกองทัพงูเห่า
เอาแค่ปลายเดือนมีนาคมจับไปสามสิบกว่าตัวแล้วและยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยค่ะ
ที่เราวงแดงนั่นลูกงูเห่านะคะ เห็นตัวเล็กๆแต่กัดก็พิษร้ายแล้วอะ โอ้โห
งูเห่าอะเนอะ แล้วมันเลื้อยอยู่ตรงไหนคุณดูสิ คอกเด็ก โอ้โหแล้วถ้ามีเด็กอยู่นี่นะ
ใช่ไงคะที่แปลว่ามันเข้ามาถึงในตัวบ้านเลยมันเข้ามายังไงเนี่ย
หลายคนพูดแบบนี้แหละว่าดีนะเนี่ยที่เด็กไม่อยู่ในคอกไม่อย่างนั้นเนี่ย

เขาบอกลูกบ้านหมู่บ้านจัดสรรที่สมุทรสาครเขาอยู่กันแบบหวาดระแวงไม่เว้นแต่ละวันเพราะเจองูทุกวันค่ะ
บอกให้โครงการแก้ไขปัญหาไปแล้ว โครงการก็พยายามจะแก้ไข รับปากจะทำให้ดีที่สุด

ทีมข่าวเราเลยลงพื้นที่หมู่บ้านนี้เลยนะคะ
เขาบอกว่าจุดที่พบงูเห่าเยอะที่สุดเนี่ยคือซอยสี่กับซอยสองของหมู่บ้าน
ซึ่งแต่ละซอยก็มีบ้านประมาณพกพกปืนฉีดน้ำไปด้วยเหรอ
โอ้โห แหมจะไปทำ จะไปไล่งูเหรอหรือยังไง
อะเขาบอกว่าซอยสี่กับซอยสองเนี่ยแต่ละซอยมีบ้านอยู่สิบถึงยี่สิบหลังค่ะ
เป็นทาวน์ฮาวส์ติดกันแล้วก็จะมีช่องว่างระหว่างบ้านให้กลับรถทุกสิบหลัง
ริมกำแพงนอกโครงการเป็นป่าแล้วก็เป็นสวน
ทีมข่าวไปตรวจสอบขอบรั้วกำแพงบ้านเขาบอกว่าแผ่นปูนมันเริ่มซุด
มันก็เลยมีพวกโพรงอยู่ใต้ตัวบ้านนะคะแล้วก็มีร่องรอยที่เจ้าหน้าที่เทศบาล
เอาผงกรรมฐานมาโรยรอบโพรงด้วยแล้วก็ตามรอยแตกของพื้นเห็นไหม
เหมือนมันซุดอะมันก็เลยเป็นโพรงเป็นรู
อุ้ย เออเมื่อกี้ตัวอะไรอะมองไม่ทัน คุณเห็นอะไรป่ะ
เออเนี่ยมันก็มีสัตว์เลื้อยคลงเลื้อยคลานอะไรเนี่ยค่ะ
เข้าไปอยู่ไม่รู้ไปไขไปสร้างบ้านอะไรไว้หรือเปล่า
จากข้อมูลลูกบ้านลูกบ้านบอกว่า งูเห่าเนี่ย มันเข้าบ้านคนมาตั้งแต่เริ่มโครงการแล้ว
เป็นอย่างนี้มาห้าปีแล้วนะคะนี่เขาอยู่กับงูเห่ากันมาห้าปีแล้ว
งูเห่าของเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะเหมือนมีตาอยู่บนหัวเลยเนี่ย
เขาบอกว่าเจอมาห้าปีแล้วตั้งแต่เริ่มต้นโครงการอะ
แต่ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันเยอะผิดปกติค่ะ

ลูกงูเห่าก็มีตัวโตเต็มวัยก็มาเลื้อยขึ้นมาจากรอย

ฟักจากไข่เลยแหละดูจากไซส์แล้วนะคะ

อยู่ในรองเท้าเลื้อยตามถนนตามสนามเด็กเล่น

น่าจะอยู่ตามตัวหนึ่งครับ

จับไกลๆหน่อย เอาแล้วปล่อยแล้ว เออเออ

นี่เอาพี่ยามก็มาช่วยจับงู

ขวดน้ำ อุ้ย หวาดเสียว ใช่ครับ ตัวใหญ่ไม่อยาก

น่ะฉกปากขวดอยู่นั่นน่ะ ทีม ข่าวได้คุยกับคุณน้องนะคะ ระวัง มือนะ
คุณน้องเนี่ยบ้านอยู่ซอยสองซึ่งก็คือหลังที่งูเลื้อยเข้าไปที่คอกเด็กเล่นนั่นแหละ
คุณน้องนี่เห็นไหมตัวน้อยนี่เธอมีลูกสาววัยขวบครึ่ง
บอกอยู่หมู่บ้านนี้มาสี่ปีเป็นครั้งแรกเลยที่เจองูเยอะขนาดนี้
โดยเฉพาะปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
คือก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวว่าเพื่อนบ้านฝั่งซอยสี่เจองูเยอะ
ก็เตรียมใจไว้แล้วล่ะว่าเราอาจจะเจอบ้างเหมือนกัน
แต่ไม่คิดเลยว่าจะเข้ามาถึงในตัวบ้านขนาดนี้
วันเกิดเหตุจริงเธอเห็นมันเลื้อยเข้าไปอยู่ในผ้าม่าน
ไปเปิดกล้องวงจรปิดเช็คดูโอ้โหแทบช็อก
เพราะมันเลื้อยไปทั่วบ้านเลยค่ะ
แล้วไม่รู้มีกี่ตัว เลื้อยไปทั่วบ้านเลยนะคะ นั่นสิฮะ
ส่วนคอกเด็กตรงนี้เนี่ยปกติลูกสาววัยขวบครึ่งจะมานั่งเล่นตรงนี้เป็นประจำ
เพราะเอิ้นวันนั้นน้องนอนไวน้องนอนกลางวันไว
น้องก็เลยขึ้นไปนอนอยู่ชั้นสองก็เลยรอดตัวไปค่ะคุณน้องบอกว่าทุกครั้ง
ที่มีการแจ้งให้รปภมาจับงูอะรปภมาไวมาก แล้วก็จับงูได้เร็วมาก ซึ่งขอบคุณมากๆ แต่จะดีกว่านี้ ถ้าทำให้งูมันไม่มาอยู่ที่นี่อีกเลย ครับ
อุ้ยนี่ตัวใหญ่เห็นไหม โอ้โหนี่ตัวใหญ่นะเนี่ย
ถ้ามันมีเยอะเราก็เตรียมใจไว้ว่าเจอแค่หน้าบ้านเหมือนที่เพื่อนบ้านเจออะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะเจอในบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดว่าเขาโผล่ออกมาจากบ้านแต่ว่าจริงแล้วพอมาดูคลิป
ในกล้องวงจรปิดอะค่ะคือเขาวิ่งไปทั่วแล้วแล้วเขากำลังกลับเข้าไปอยู่ในม่านเฉย
น้องจะนั่งเล่นอยู่ตรงตรงนั้นนะคะ
คือปกติแล้วถ้านอนคือเขาจะนอนตรงนั้นก่อนแล้วเขาถึงจะขึ้นไป
ถ้าหลับแล้วถึงจะขึ้นไปบนบ้านแต่ว่าครั้งนี้โชคดีของเขาคือที่ เขาหลับบนบ้านเลยค่ะ
คือชาวบ้านก็พยายามมองหาแล้วค่ะว่าเอ๊ะมันมาจากไหนกัน
คือพอเห็นเยอะขนาดนี้แล้วบอกว่าเอาแค่สิบวันที่ผ่านมาจับได้สามสิบกว่าตัว
ทุกคนเห็นภาพอะไรในหัวไหมคะ ลองนึกภาพถ้าเกิดใต้พื้นที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเป็นโพรงแล้วเป็นรังนะมันต้องเยอะมาก
เหมือนทะเลงูอยู่นั้นจะทำยังไงอะ
ล่าสุดชุดสำรวจและพนักงานรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
เอาปูนเขามาโรยอีกรอบนึงป้องกันอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะ
แนวทางหลังจากนี้ฝ่ายปกครองบอกว่าจะประสานเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
แล้วก็ผู้รับผิดชอบโครงการให้มาจับงูออกไปให้หมด
และค้นหารังงูเห่า
ปิดจุดเสี่ยงที่จะเป็นช่องทางการเลื้อยผ่านของงู
จากที่รกเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อแก้ปัญหาให้ลูกบ้าน
โอ้โหไม่งั้นนี่อยู่ไม่ไหวนะ อกสั่นขวัญแขวนอะ ใช่ครับ

เลื้อยเข้าไปอยู่ในรองเท้าอย่างนี้อยู่ใน ผ้าม่าน แบบเนี้ย อันตราย มาก

นั่นน่ะสิคะ จะได้แบบปลอดภัยนะฮะ
หมู่บ้านนี้คือภาวะงูใช่ไหมครับ